คุณน้ำแข็งฮะคุณบุ๊คครับท่านผู้ชมครับ
ผมขีดเส้นใต้ไปวันก่อนว่าไอ้การเลือกผู้ว่ากอทมคราวนี้เนี่ย
มันมีมิติต่างไปจากครั้งก่อนก่อนอยู่หลายเรื่อง
โดยเฉพาะมิติจากผู้เลือกผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ที่ส่งเสียงส่งสัญญาณออกมาเป็นกลุ่มกลุ่มว่า
พวกเขาอยากให้คนที่จะได้เป็นผู้ว่ากอทมเนี่ย
เข้าไปแก้ปัญหาอะไรให้พวกเขาบ้าง
พูดง่ายก็คือว่าคราวนี้ประชาชนตั้งโจทย์
เรื่องนั้นเรื่องนี้ให้คนที่จะได้เป็นผู้ว่า
เข้าไปแก้ไข ซึ่งดีนะครับ
มันเป็นการสะท้อนถึงความต้องการ
การมีส่วนร่วมภาคประชาชน

ก็ต้องไม่รับปากส่งเดช
เพื่อจะหวังคะแนนเสียงอย่างเดียวไม่ได้
อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้

ถ้ารับปากเพื่อจะหวังให้ได้

แล้วพอไปรับตำแหน่งแล้วทำไม่ได้
อันนี้มันจะทำลายศรัทธา
ประชาชนที่มีต่อนักเลือกตั้ง
วันนี้เนี่ยผู้ใช้สิทธิ์เขารู้เท่าทันนักเลือกตั้ง

วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจจากองค์กร

องค์กรต่อต้านคอลลับชั่น ประเทศไทย

มีคุณมานะนิมิตมงคล
เป็นเลขาธิการของขององค์กรนี้
วันนี้คุณมณะพูดเป็นหัวข่าวว่า
เหนื่อยใจชิงเก้าอี้ผู้ว่ากอทม.
ผู้สมัครมองข้ามเรื่องโกง
พูดแต่เรื่องความสุขสบาย
ความอยู่ดีกินดีของประชาชน
คุณมานะให้ข้อมูลน่าสนใจว่า
คอรัปชั่นในกอทมเนี่ย
มันไม่ต่างจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วไป
แต่หนักและซับซ้อนกว่าเพราะ
ที่นี่มีงบประมาณมากถึงแปดหมื่นล้านบาทต่อปี

ให้เอกชนเช่าที่ดินทรัพย์สิน
ให้สัมประธานจำนวนมากมาย
ที่สำคัญคือยังมีอำนาจในการออกใบอนุญาต
อนุมัติหลายร้อยเรื่อง
ปัจจัยเหล่านี้มันทำให้เกิดการคอลลับชั่น
จากฝีมือของนักการเมืองและข้าราชการจำนวนมาก
ตั้งแต่ระดับบริหารไล่ลงไปจนถึง
ปฏิบัติ แล้วคุณมณะก็แจกแจงต่อว่า ที่ผ่านมาเนี่ย เราต้องเผชิญกับก
รัปชันแบบไหนบ้าง คุณมานะจำแนกออกเป็นสี่ประเภท
หนึ่งประเภทที่รีดไถประชาชน รีดไถพ่อค้าแม่ค้า
นักธุรกิจเช่น รีดไถค่าออกใบอนุญาต
อนุมัติในการสร้าง ต่อเติมบ้านต่อเติมอาคาร
ต่อเติมร้านค้าอาคารพาณิชย์หมู่บ้านจัดสรรคอนโด
เนี่ยใครที่เจอเรื่องไปขออนุญาตต่อเติมพวกนี้

สอง เรียกรับสวยสินบนจากผู้ประกอบการ
แลกกับการทำผิด หรือจ่ายภาษีเข้ารัฐน้อยลงเช่นเช่น
เรียกเก็บเงินใต้โต๊ะ จากคนคนค้าคนขาย
อันนี้รัฐเสียผลประโยชน์ ค่าราชการได้
เพราะว่าพอเก็บเงินใต้โต๊ะแล้วเนี่ย
การจ่ายภาษีต่างก็จะจ่ายน้อยลง
ภาษีป้ายภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้าง
เขาทำให้จ่ายกว่าต่ำกว่าความเป็นจริง
แต่เขาต้องได้ประโยชน์นะเขาทำให้

โกงเงินหลวงในการจัดซื้อจัดจ้าง
และการให้สิทธิ์สัมประธานแก่เอกชน

คดีรถเรือดับเพลิง
อะไรอีกอะกรณีอุโมงไฟลานคนเมือง
ล้านบาทที่เคยเฉาโชว์
คดีอื้อเฉาเช่น

ใช้อำนาจในทางไม่ชอบเช่น
กรณีปล่อยให้มีตลาดนัดเถื่อน

กรณีป้าทุบรถที่เขตสนามหลวง
กรณีลักลอบทิ้งขยะที่ศูนย์
กำจัดขยะที่หนองแขม
กรณีปล่อยให้เอกชนสร้างคอนโดหรู
แต่เปิดใช้ไม่ได้ที่ซอยอโศก

ฉะนั้นการเลือกตั้งในเมืองหลวงของประเทศ
ถ้ายังเน้นขายฝันเช่นวันนี้

เป็นความต้องการของคนที่อยู่ในสายงาน
โดยเฉพาะการรีดไถ เรียกรับค่าออกใบอนุญาตก่อสร้างทั้งหลายทั้งปวง
จนถึงเรียกเก็บเงินใต้โต๊ะจากคนค้าคนขายทั่วไป
ผมเนี่ยอยู่ในวงการสื่อมานาน
ผมยืนยันว่าสิ่งที่คุณมานะออกมาพูดเรียกร้องนั้นเนี่ย

ใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็รู้ว่าเป็นเรื่องจริง
เกิดขึ้นและเป็นอยู่มาตลอด

พอเกิดขึ้นและเป็นอยู่มาตลอดก็กลายว่า

กลายว่าเออมันเป็นเรื่องธรรมดา

มันไม่รู้จะแก้ยังไงได้
ทุจริตแต่ละประเภทที่คุณมณะจำแนกแจกแจงเนี่ย

ตำแหน่งใหญ่หน่อยได้กินคำใหญ่
ตำแหน่งเล็กก็กินคำเล็ก
เคยมีคนมาบอกผมว่าเวลาขึ้นไปที่ทำการเขต

ไปทำอะไรทำธุรกรรมโน่นนี่นั่น

ติดปลายนวมไปกับเอกสารด้วย

เล็กน้อยก็ยังดี

เลขาธิการองค์กรต่อต้านคอลลับชั่น
ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดกระตุ้น

ประเด็นนี้อย่างจริงจังมากขึ้น
แล้วต้องคิดไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ
ว่าถ้าได้เป็นผู้ว่าแล้วต้องทำได้ให้จริง

เพราะว่าการแก้ปัญหานี้ยากที่สุด
หลายคนที่เคยคิดจะเข้าไปแก้
เอาหัวชนกำแพงมาเยอะแล้ว

ผู้ให้สินบนกับผู้รับสินบน

ผู้รับเหมาผู้ได้ใบขอใบอนุญาต
ผู้ได้สัมประธานได้โครงการ
ได้ประมูลซื้อนั่นโน่นนี่

แล้วค่อยไปบวกลงไปในโครงการ

ลดคุณภาพลดสเปคลง
ราชการก็ได้ของแพง
ราคาของถูกราคา ราคาแพง
ของหวยราคาแพงก็มาแบบนี้
เมื่อได้งานได้โครงการอย่างที่ว่าแล้ว
พอมีเรื่องขึ้นมานัก
ธุรกิจที่จ่ายใต้โต๊ะเหล่านี้

ไม่มีใครรับหรอกครับว่าเขาจ่ายสินบน
เพราะว่าไงครับบ้านเราเนี่ย

ใครจ่ายสินบนคนนั้นมีความผิดด้วย

คนจ่ายสินบนต้องปฏิเสธ
เมื่อคนจ่ายสินบนปฏิเสธ

แล้วพอคดีขึ้นสู่ศาล
คดีประเภทนี้ส่วนใหญ่หลุดหมด
เพราะหลักฐานรับเงินจ่ายเงิน
มันไม่มีปรากฏอย่างที่ว่า
ผมถึงบอกว่านักธุรกิจ

เพื่อให้ได้งานให้ได้โครงการให้ได้สัมประธาน
ควรจะได้รับการประนามและตำหนิด้วย
คุณมานะเองก็ต้องทบโทษภาคธุรกิจกันเองด้วย
อย่าโทษแต่ฝ่ายราชการฝ่ายผู้รับอย่างเดียว
มันแก้ไม่ได้หรอกถ้าภาคธุรกิจไม่ร่วมมือ
ถ้าภาคธุรกิจยังเห็นแก่ตัว
ถ้าภาคยังธุรกิจยังไม่ยอมที่จะสู้ความจริง

ประเทศที่เขามาลงทุนทำธุรกิจในบ้านเรา
เขาจึงออกกฎหมายเอาจริงเอาจัง

บริษัทของเขาถ้าผู้บริหารไปจ่ายสินบน
จ่ายใต้โต๊ะให้หน่วยราชการ
เพื่อให้บริษัทเขาได้ขายของได้
เพื่อให้บริษัทเขาได้จ้างงาน
ถึงแม้ว่าจะเป็นประโยชน์กับบริษัท

ถ้าเขารู้เขาเอาเรื่อง
เขาเรียกกลับประเทศไปตั้งเยอะแยะแล้ว
ฉะนั้นขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้
เราก็ตั้งความหวังร่วมกันว่า
ผู้ว่ากอทมคนใหม่
จะแก้ปัญหาคอลลับชั่นในกอทมได้

ไม่ได้โลกสวยไม่ได้หวังว่าจะแก้ได้ทั้งหมดหรอก
แต่คาดหวังว่าถ้าผู้ว่าเอาจริง

ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
โดยเฉพาะไอ้การแก้เรื่องสวย
ที่ไปเก็บจากพ่อค้าแม่ค้า
ไปเก็บจากคนที่เขาไปขออนุญาตต่อเติมบ้าน

คนเขาเดือดร้อนกันตั้งเยอะแยะเวลานี้

จะไปทำอะไรทีต้องเอาเงินไปจ่ายใต้โต๊ะกันอยู่

ฉะนั้นก็ขอให้กำลังใจว่า
คนที่จะมาเป็นผู้ว่ากอทม.
เอาเรื่องนี้ไปคิดหน่อยเถอะครับว่า
ในภาวะที่คนลำบาก
อย่าให้เขาต้องเก็บอย่าให้ต้องมีสวย

ให้เขาทำมาหากินโดยไม่ต้อง

เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงลูกเมีย
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้
ที่ฝากไปถึงผู้สมัครผู้ว่ากอทมทุกคนครับ